ที่พลเอกประยุทธ์แนะนำหนังสือเล่มนี้ให้คนไทยอ่าน
เพราะว่าเป็นหนังสือที่คนไทยทุกคนควรที่จะได้อ่านจริงๆ
เป็นการสะท้อนภาพของสังคมเผด็จการ
ที่สร้างผีมนุษย์ขึ้นมาหลอกสัตว์ต่าง
แล้วก็มีหมูเนี่ยขึ้นมาครองอำนาจหลอกให้สัตว์อื่นๆ กลัวมนุษย์นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วหมูเองกลับเป็นผู้ที่ปกครองอย่างเผด็จการ

จะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองคงยาก
ซึ่งเป็นผู้เดียวกับที่เขียน
หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังสือที่ตอนรัฐประหารใหม่ๆ
คสชไปไล่จับคนที่อ่าน หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ

โดยโทนโดยเนื้อหาสาระพูดถึงสิ่งเดียวกัน
ก็คือการอยู่ใต้สังคมเผด็จการที่มีการกดขี่ประชาชน